เริ่มต้นด้วยคำถามก่อนเลย เหนื่อยไหมคะ ไหวหรือเปล่า
ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไงกำลังจะบอกว่าเราอยู่ในภาวะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ
รอบตัวมีเรื่องใหญ่ๆเต็มไปหมดเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ค่อยซาเท่าไหร่
มีเรื่องของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก็ยังเยอะอยู่มากนะคะ
ได้แต่บอกกันเสมอให้กำลังใจกันเสมอรอบตัวเจอเรื่องยาก
ยิ่งต้องทำใจให้มีความสุขกับเรื่องง่ายๆ บางคนฟังปั๊บอาจจะเถียงก็ได้ว่า
พี่จะหาความสุขอะไรกันง่ายคือกำลังจะบอกว่าอะไรก็ตาม
ที่พอจะเป็นเรื่องชื่นชูหัวใจ รีบมีความสุข
ถ้าวันนี้เรายังได้ยินเสียงกันเรายังได้ยินเสียงของคนที่เรารัก
หรือแม้แต่วันนี้เรายังมีลมหายใจ รีบมีความสุขค่ะ
อย่างน้อยแปลว่าเรายังรอดอยู่นะสู้ทีละวันรอดทีละวันรอดไปได้ด้วยกัน
และวันที่เราเจอเรื่องใหญ่การให้สำคัญมากนะคะย้ำเรื่องนี้เสมอ
ให้เรื่องเล็กให้เรื่องใหญ่ให้ทีละนิดให้ทีละหน่อยให้ความใส่ใจ
ให้กำลังใจหรือแม้แต่ให้โอกาสให้เราเป็นผู้รับฟัง
ก็สามารถช่วยทำให้คนที่หัวใจพังรอดไปด้วยกันได้นะคะ
บางคนอยากได้คำปลอบ บางคนอยากได้คำตอบ ส่งมาได้เลย
อย่างน้อยพี่อ้อยมั่นใจว่าไม่ได้เป็นคนที่เก่งกว่าใครแต่พอมีเวลาในการรับฟังเสมอนะคะ
ให้กำลังใจกันตรงนี้ทุกอาทิตย์ค่ะและวันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนให้หลายๆคนได้ฟัง
ที่บอกว่าอยากชวนให้หลายๆคนได้ฟังคือหลายครั้งที่เราพูดคำว่ารักตัวเองรักตัวเอง
และการรักตัวเองนั้นวันนี้มันก่อให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่ง
คือพอเรารักตัวเองไม่มากพอ คนที่อยู่ใกล้ๆ เริ่มรับรู้ได้เหมือนกันว่า
พอเราไม่รักตัวเองปั๊บเอ๊ะและความรักที่เราจะให้เขามันไม่ใช่เรื่องน่าชื่นใจค่ะ
มันเป็นเรื่องน่ากลัว เวลาเปิดเพลงให้ฟังกันโอ้โหตั้งแต่สมัยตอนทาทาออกอัลบั้มนี้เลยค่ะ
เพลงชื่อไม่รักตัวเองมันมีท่อนหนึ่งของเพลงที่พูดว่า
ถ้าเธอไม่รักตัวเองแล้วเธอจะรักฉันยังไง
มาถึงวันนี้ยังสามารถใช้กับคำนี้ได้เสมอนะคะ
ถ้าเธอไม่รักตัวเอง แล้วเธอจะรักฉันยังไงอะ

อันนี้น้องเขาบอกว่าหนูมีแฟนที่คบกันมาได้สามปี
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีทั้งคู่ อายุก็ยังไม่เยอะอะนะคะ
กับแฟนมีนิสัยค่อนข้างต่างกันค่ะพี่อ้อย
หนูเป็นคนที่สามารถทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้
ส่วนแฟนหนูเป็นคนติดแฟนมาก
ถ้าเขาไม่มีหนูเนี่ยเขาจะไม่มั่นใจอะไรเลย
เป็นคนหน่อยง่ายจนเพื่อนสนิทหนูบอกว่า
นี่ถ้าเกิดวันหนึ่งเลิกกันไปแฟนหนูจะอยู่ต่อไปยังไงเนี่ย
พอเรียนจบหนูเข้าทำงานประจำไม่ได้มีเวลาให้เขาเหมือนเดิม
แต่เขายังไม่ได้งานค่ะปัญหาก็เลยเริ่มเกิดขึ้น
เพราะเขาเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง

กลับมาห้องก็ต้องมารองรับอารมณ์มาโอหรือมาทะเลาะกัน

นอกจากไม่ได้กำลังใจจากเขายังต้องมาทะเลาะกันบั่นทอนความรู้สึกอีก
นานเข้าพอไม่ไหวก็เลยขอเลิกค่ะ
พอบอกเลิกไป แฟนขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย

เขาโตมากับยายพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก
ยายเพิ่งเสียไปเมื่อปลายปีที่แล้ว โอ้ก็น่าเห็นใจนะคะ
แต่หนูก็อยู่ไม่ไหวแล้วจริงค่ะพี่ไม่มีความสุขเลย
ก็เลยค่อยติดต่อเขาน้อยลง
เปลี่ยนแม่กุญแจห้องและเลี่ยงการเจอหน้ากัน
เขาคงพอจะรู้ว่าค่ะว่าหนูคงพร้อมจะลี้หนีจากเขาแล้ว
หนูรู้ว่าสภาพจิตใจเขาคงแย่มากอยู่
ไปสองเดือนเขาส่งข้อความมาบอกว่า
ขอเจอหนูสักครั้งได้ไหมหนูเลยนัดวันให้เขามาเจอกัน
ลึกก็ยังหวังว่าเราจะคุยกันได้ดี
แต่พอเจอเขาจริงหนูแทบร้องไห้เลยค่ะพี่อ้อยคะ
สภาพเขาแย่มากเหมือนคนไม่ได้นอน
ผอมและโซมมาก
มีรอยแผลเต็มตัวจากการทำร้ายตัวเอง
เขาร้องไห้และขอให้หนูกลับไปรักเขาแบบเดิมได้ไหม

ตั้งแต่ไม่มีหนูเขารู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยสักวัน
ตอนนั้นหนูรับปากเพราะตกใจค่ะพี่

หนูรู้สึกไม่อยากเป็นตัวการที่ทำร้ายเขา

จนตอนนี้ผ่านมาสามเดือนแล้ว

หนูรู้ว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
เหมือนชีวิตเขาโฟกัสแต่ว่าทำยังไงให้หนูไม่โกรธเขา

จากใจตอนนี้เนี่ยคือหนูเองก็ไม่ได้รักเขาแล้วนะคะ
ทุกอย่างกลายเป็นความสงสาร

ตอนนี้หนูบอกเองนะคะว่าหนูไม่ได้รักเขาแล้วอยู่ด้วยความสงสาร
ความรักไม่ใช่การทำทานค่ะ
ความสงสารไม่ได้ทำให้เราดูแลความรักไปได้ไกลสักเท่าไหร่หรอก

ถ้าเขาไม่มีสติน้องต้องตั้งสตินะ

ตอนที่เขาไม่ได้เจอเราเขาอยู่ยังไงอะคะ

ก่อนจะสามปีนั้นเขาอยู่ยังไง

หรือแม้แต่ตอนที่น้องบอกว่าเราห่างกันไปสองเดือน

คือพี่ไม่ได้ตั้งใจจะถามกวนแต่แค่อยากรู้จริง
เพราะพี่เชื่อเสมอว่าคนเรานะคะ
ไม่มีใครตายเพราะใครค่ะถ้าใจไม่ยอม
และแน่นอนเข้าใจว่าสภาวะจิตใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่การที่เราจะประคองหัวใจเขาด้วยการทนทนทนทนทนอยู่ไป

ตอนที่ไม่มีหนูเขาอยู่ยังไงพี่ย้ำอีกที

การตั้งใจที่น้องตั้งใจว่าจะเป็นผู้ให้ให้ให้
แต่ตอนนี้เรากำลังให้เขาจนเขาอ่อนแอ

คนเราค่ะไม่จำเป็นว่าการรักกันแบบแฟน
คือสถานภาพเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่แค่น้องต้องชัดเจนแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะ
เพื่อนคือเพื่อน เราอยู่กันอย่างกัลยาณมิตร
ตามที่น้องเล่าเขาดูเหมือนจะมีภาวะซึมเศร้านะคะ
เราอยู่ใกล้ดูแลหัวใจเขาด้วยความเข้าใจ

เราให้ความใส่ใจแบบที่ไม่ใช่ตามใจนะคะ
ไม่อย่างนั้นเขาจะยิ่งอยู่แบบช้ำใจอะค่ะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งข้างหน้าเราเดินต่อไปด้วยกันไม่ได้จริง

และที่สำคัญคือเขาจะอยู่ในสถานะแบบพึ่งพิงแบบนี้ตลอดชีวิตไม่ได้
ลองปรึกษาจิตแพทย์ดีไหมอะอันนี้พี่พูดตรง
ภาวะซึมเศร้าเราให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
คุณหมอจะช่วยดูแลรักษาให้ยา
หลังจากนั้นชวนกันออกกำลังกายเท่าที่ได้

พร้อมกับการให้ความเข้าใจและรับฟัง
ค่อยให้เขาสร้างพลังด้วยตัวของเขาเองด้วย
ถ้าน้องอยากจะช่วยเขาอันนี้เราก็ต้องจริงจังนะ

ยังไม่ทันไรไม่เอาดีกว่าหนูอยากเลิกอะค่ะพี่

มันจะเป็นเหมือนการฆ่าเขาทางอ้อม
อยากช่วยต้องไปให้สุดค่ะ
พาไปหาหมอด้วยกันให้กำลังใจกัน
ลองค่อยๆสื่อสารให้เขารู้สึกได้ว่า
ต่อให้ไม่ใช่แฟนเราคือเพื่อนแท้ตลอดไป
มีอะไรคุยกันและรับฟังกันเสมอ

ที่จะยอมรับความเป็นจริงและความเป็นไปอะค่ะ
ครอบครัวที่พอจะเหลืออยู่ของเขามีใครบ้างไหม
เหนือจากคุณยายที่เพิ่งเสียไปแล้ว

ที่ทำให้โลกทั้งใบของเขาไม่ใช่แค่เราคนเดียว

กดดันตัวน้องเองไม่ใช่น้อยนะคะ
การได้รับความรักกับการแบกความคาดหวังโอ้โห

อย่างน้อยเมื่อน้องเลือกจะกลับไป

ยังไม่ได้นะต้องช่วยให้สุดมือ
อย่างน้อยถือว่าได้ช่วยเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งค่ะ
ทำให้คนคนหนึ่งค่อยแข็งแรงขึ้น
ไม่ใช่การสปอยกับทุกสิ่ง

แต่แค่ให้เขาเห็นความหมายของการมีชีวิต
บางคนถามพี่อ้อยค่ะว่าความหมายของการมีชีวิตคืออะไร

สุดท้ายก็คือการพยายามใช้ชีวิตอย่างมีความหมายค่ะ

ร่างกายเธอแข็งแรงพอจะบริจาคเลือดไหม
ช่วงโควิดมีคนต้องการความช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย

ค่อยสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองให้เขา

พี่ไม่มั่นใจว่าอาการของเขาข้างใน
เขาซึมเศร้าอยู่ในดีกรีขั้นไหน

เดี๋ยวมันจะมีอาการที่มากขึ้นเรื่อย
ถึงได้บอกไงคะว่าน้องครึ่งกลางไม่ได้
ถ้าตัดสินใจจะเข้าไปในชีวิตเขา

ชวนกันหาหมอดูแลจิตใจ
สร้างการเป็นผู้ให้ให้เขาภาคภูมิใจในตัวของตัวเอง
และที่สำคัญคือพยายามชัดเจนด้วยนะคะ
ไม่ใช่การบอกเลิกบอกเลิกบอกเลิกแต่พยายามบอกกับเขาว่า
เธอเราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ดีนะ
อีกอย่างหนึ่งอะเรารักคนที่รักตัวเอง
เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เธอรักตัวเอง

เราก็จะยิ่งเห็นเธอมีคุณค่าเช่นเดียวกัน
และยืนยันกับเขาว่าการกลับมาคบกันครั้งนี้
เราไม่ได้มั่นใจนะว่าความรู้สึกมันจะเหมือนเดิมไหม
แต่เราค่อยใช้เวลาด้วยกันทั้งคู่ก็แล้วกัน
และสิ่งที่เราอยากให้เธอสร้างความมั่นใจก็คือ
เธอต้องรักตัวเองและดูแลตัวเองดีเพื่อเราด้วยนะ
เราจะเป็นเพื่อนที่ดีกันแบบนี้ตลอดไป
ค่อยหาระยะห่างที่กำลังดีอะค่ะ
ไม่รู้สึกว่าเรากำลังให้ความหวัง
แต่ก็ไม่ใช่ไปพังความหวังของเขาซะทั้งหมด

เพียงแต่แค่เมื่อน้องเลือกจะกลับเข้าไป
น้องต้องยอมรับให้ได้และรับผิดชอบในทางเลือกของเราด้วย
ความสัมพันธ์ค่ะไม่ว่าจะรักใคร
ต้องเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับการรักตัวเอง
รักที่ทุ่มเทแบบเอาชีวิตเข้าแลก
คนรับไม่ได้ชื่นใจเสมอไปนะคะ

แค่มีความสุขในการหายใจใกล้ๆกัน
ต่างคนต่างยังมีลมหายใจเป็นของตัวเอง

รักกันอย่างสบายตัวรักเขาแค่ไหน
ยังไงก็ต้องเผื่อพื้นที่ไว้รักตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน

ตอนนี้พี่อ้อยว่าน้องเริ่มหาข้อมูลก่อนเลย

เนี่ย เอ่อ พี่อ้อยคุยกับจิตแพทย์หลายคน
เขามีการเปิดเพจเปิดเว็บไซต์
บางทีอาจจะยังไม่ได้ต้องไปนั่งต่อหน้าคุณหมอ
แค่ค่อยคุยขอคำปรึกษา

พอได้คำแนะนำมาลองให้เขาพยายามทำตามคำแนะนำนั้น
และบอกว่าเธอตอนนี้เราว่าสภาวะจิตใจเธอ

ถ้าเธอมั่นใจว่ายังไงก็ตาม
ฉันคือคนที่อยู่ใกล้เธอและเข้าใจเธอที่สุด

แล้วเราจะค่อยๆปฏิบัติตามวิธีเหล่านี้ไปด้วยกัน
วันนี้เขาอาจจะอ่อนแอถึงขั้นสุดค่ะ
แต่ถ้าน้องใช้เวลาค่อยเยียวยาใจกันไปเรื่อย

ลองให้เขามีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น
ไม่แน่นะเราอาจจะทำให้เขาค่อยแข็งแรงมากขึ้นก็ได้
อย่างน้อยให้ถือไปเลยว่า
เรากำลังช่วยเหลือมนุษย์คนหนึ่ง
เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง
ที่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นคนที่เรารักกันไม่ใช่หรือ

ถ้าน้องแข็งแกร่งพอจะได้มีแรงไปดูแลคนใกล้
ซึ่งตอนนี้เขาดูป่วยใจกว่าน้องมากทีเดียว
สภาวะจิตใจช่วงนี้ค่ะหลายคนเปราะบาง
พี่อ้อยอยากให้เราห่างๆโซเชียลบ้าง
วันนี้เราส่งพลังลบให้แก่กันและกันเยอะมาก
วันนี้เราทำร้ายจิตใจกันด้วยการคอมเมนต์เยอะมาก
ถ้าหัวใจไม่แข็งแกร่งพอ อย่าเข้าไปโดนแรงเหวี่ยงเหล่านั้น
วันนี้ต้องยอมรับว่าเรามีภาวะของคนเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะเลยค่ะ
และการเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่หายได้ด้วยแค่วิธีคิดอย่างเดียว
ยังไงก็ตามการปรึกษาคุณหมออาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ต้องใช้ยา
และการให้ยาของคุณหมอนั้นเนี่ยจะมีลักษณะอันหนึ่งคือ
ไปช่วยปรับสารเคมีในสมองด้วยนะคะ
ดูแลกันไปเรื่อยแบบนี้ทั้งกายและใจ
ใครมีอะไรอยากคุยส่งเข้ามาคุยกันได้นะคะ

สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ

ใน YouTube ของไทยรัฐ Podbean Spotify แล้วก็ใน JOOX ด้วยนะคะ

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร